การสนทนากับเจ้าของร้านอาหารคนหนึ่ง นะเกี่ยวกับเรื่องของเงินค่าตัวของเขานะฮะ
มันก็น่าจะสืบเนื่องมาจาก เมื่อวานนี้หรือเปล่านะครับเมื่อวานนี้ถ้าท่านยังจำได้นะครับ
สอนรามเทพิทักษ์ได้โพสต์ภาพเรื่องของใบหย่านะฮะว่าตอนนี้ได้จดทะเบียนหย่ากับทางภรรยาเรียบร้อยแล้วนะ
แต่ก็เปิดเผยกันอย่างเป็นทางการแล้วเอาเป็นว่าเนื้อหาที่บอกควบคู่กันไว้ก็คือ
ถ้าใครมีหนี้มีสินอะไรยังไงก็แล้วแต่ ก็ขอให้ไปตามที่คุณติ๊ก อดีตภรรยาเลย
ในไอจีส่วนตัวก็ได้โพสต์รูป แล้วก็เขียนข้อความ ถามข้อความของคุณติ๊กเลยนะฮะ
บอกประมาณว่าอิจฉาหมามันยังรักลูกอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่วันนี้ครับหนุ่มสอนรามได้โพสต์คลิปพร้อมกับข้อความ ข้อความเนี่ยบอกว่ารักลูกรักสามีมันเป็นแบบนี้เหรอครับ
นี่แหละนะครับกับเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่ง ความจริง
โอ้โหเขาโพสต์คลิปเสียงไว้เนี่ยยาวพอสมควรท่านท่านลองฟังหน่อยกันแล้วกัน
หมื่นห้าถูกต้องเงินสดให้ไปแล้วกับน้องติ๊ก ค่าจ้างที่ทั้งหมดคือห้าหมื่นห้าเหรอครับ ก็มาจำ
ไปแล้วด้วยไงคะ มัดจำไปแล้วคือ มัดจำไปแล้วห้าหมื่นห้า อ๋อ
พี่จ่ายค่ามาจำไปแล้วเหรอฮะ จ่ายแล้ว
โอนไปหาหาคุณติ๊กอะห้าหมื่นห้า ตั้งแต่วันที่อะไรครับ เอ่อเดี๋ยวพี่จะ
ส่งไอ้นั่นให้ดูเนาะ พี่ไม่มีไลน์หนุ่มพี่ต้องส่ง
ตาม message หนุ่มตามเบอร์เบอร์มือถือเนี่ยครับ เออได้
พี่ก็โอนตั้งแต่วันที่เราคุยกันแล้วพี่ก็โอนไปครึ่งหนึ่ง แล้ว อ๋อ
วานนี้พี่ก็จ่ายเงินสดไปครึ่งหนึ่ง อ๋อพี่โอน
มาแล้วครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ ถูกครับถูกครับ ครับ น้องติ๊ก

ก็ไม่แน่ใจว่าหนุ่มสอนรามโพสต์คลิปสนทนากับทางเจ้าของ
ร้านอาหารแห่งหนึ่งเรื่องเงินค่าตัวการแสดงหรือว่าจะอะไร
แล้วแต่ของตัวเองตรงนี้จะตั้งใจสื่อความหมายอะไรยังไง
นะครับแต่ว่าภายใต้คอมเมนต์นะครับที่มีผู้มาคอมเมนต์กัน
นี่นะฮะ แล้วก็มีข้อความหนึ่งบอกว่า เดี๋ยวสังคมจะรู้ว่าคนเล่นบทรักลูก เมียมาก จะเป็นยังไง
เราก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงแต่เอาเป็นว่ามันมีกรณีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
หลังจากที่พระเอกหนุ่มสอนรามออกมาเปิดเผยเรื่องการหย่ากับภรรยา ครับ